เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
ตำรวจจำเป็นต้องปลอมตัวไปเป็นชาวสวนไปเป็นคนตกปลา
ไปอยู่ตามเถียงนานะฮะ
เพราะว่าจะจับตามองพฤติกรรมของผู้ค้ายาเสพติดนะครับ
ตามตัวคนนี้มาแปดปีแล้วท้ายที่สุดจับได้สักทีนะฮะ
คุณผู้ชมฮะตำรวจชุดสืบสวนของสพหนองม่วงไข่
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของพื้นที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ
เข้าจับกลุ่มนายวัดอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งถือว่าเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญ
จับได้ที่เถียงนาแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตำบลทุ่งแค้ว

พร้อมกับจับกลุ่มเครือข่ายอีกสองคนนะครับ
หลังตำรวจเฝ้าดูพฤติกรรมแล้วก็พยายามรวบรวมหลักฐาน

โอ้ตามล่าชายคนนี้มาแปดปี

ใช่ฮะท้ายที่สุดจับได้นะครับ

พร้อมกับของกลางยาบ้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่เมตร
อาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

ส่วนอีกสองคนที่จับได้นะฮะเป็นเครือข่ายครับ
ก็คือนายฤทธิ์อายุสี่สิบสี่ปีเป็นเครือข่ายเดียวกัน
พร้อมของกลางยาบ้าอีกสามสิบสามเมตร
และอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะที่ถูกจับกลุ่ม
คือนางสาวบานนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปี
ที่นางสาวบานเป็นคนมาเสพยานะ
คือเดินมาเสพยาที่เถียงนาแถวที่เจ้าหน้าที่ปลอมตัว

เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มได้ทั้งสามคน
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับ
คือก่อนหน้านี้มีชาวบ้านร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่
บอกว่านายวัดมีพฤติกรรมขายยาเสพติด
ให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ที่อำเภอหนองม่วงไข่แห่งนี้
แล้วก็ข้ามอำเภอไปที่อำเภอสองด้วย
เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามบุกเข้าตรวจค้นหลายครั้ง
แต่ผู้ต้องหาไหวตัวทันหลบหนีไปได้ทุกครั้งเลย
เพราะว่าจุดที่มีการส่งยาคือเถียงนาตรงนี้นะ
เป็นจุดที่คนส่งยาคนค้ายามองเห็น
คือมองเห็นตำรวจได้แต่ไกลเองคุณ
เวลาตำรวจหรือใครจะเข้าไปบุกเนี่ย

แล้วก็มีการติดตั้งแผงโซลาเซลสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือ
เอาไว้ที่กลางทุ่งนากลางเถียงนาเลยนะฮะ
ชุดสืบสวนนะครับตัดสินใจแบบนี้ฮะวางแผนปลอมตัวเป็นคนตกปลาแล้วก็ปลอมเป็นชาวสวนตบตาผู้
ตำรวจนายหนึ่งแต่งกายเหมือนชาวสวนใช้ผ้าขม้าคลุมหน้าทำทีเดินไปดูสวนใกล้ๆกับเถียงนาของผู้ต้องหา
และตำรวจอีกนายปลอมตัวเป็นคนหาปลาสวมเสื้อลายพรางทหาร
หมวกคลุมหน้าเหมือนกันแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย
เบ็ดไปตกปลาในบ่อน้ำในระแวกนั้นโอ้ก็นั่งตก
ยังไม่ทันได้สักตัวนะแต่มาเจอผู้ต้องหากำลังส่งยาเสพติด
ก็เลยเข้าจับกลุ่มนะครับนายวัดผู้ต้องหาเนี่ย
ก็ชะล่าใจในช่วงนั้นเหมือนกันทั้งนี้หลังจากเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้นะครับ
ก็เรียกว่าผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านของตำบลทุ่งแค้วเนี่ย
เขาบอกโอ้ดีใจเลยจะได้ไม่มียาเสพติดมาระบาดแถวนี้อีกนะครับ
เพราะว่าตรงนี้กลายเป็นพื้นที่ในการค้าขายยาเสพติด
ตำรวจตามจับก็จับไม่ได้สักทีนะฮะทีนี้ชาวบ้านก็ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะมีความพยายามในการติดตามตัวมาหลายต่อหลายปี
แล้วยังต้องปลอมตัวอดทนต่อการทำงานด้วยนะครับ
ก็ต้องปราบปรามให้สิ้นนะแล้วก็ยังมีเครือข่ายที่เหลืออยู่ที่ไหนอีก
ตำรวจก็อาจจะไปปลอมตัวจับท่านได้